ความหลักรักด้วยนะครับผู้ชม แต่ว่า ชุลมุน อะ ไหนว่าเรียนตำรวจ เขาเรียกไม่ใช่เหรอว่ารองต่อทุย
ตัวตัว ไม่มีใคร เอ้า ผมยืนอยู่ ใกล้ๆตรงนี้นะครับ
เป็นวิถีของลูกผู้ชายเว้ย โอ้โหสุดๆเลยเหรอ มึงไปให้สุดๆ
เจอกัน โอ้เจอที่ไหนกูเจอกูเจอมึงตรงนี้มึงยังไม่กล้ามาเจอ
กูเลย ไอ้ควาย กูเจอมึงตรงนี้มึงยังไม่กล้า
มึงมาหากูตรงนี้เลยสิตัวตัว ตัวตัวกลัวอะไร ตรงไหนก็ได้
เอาตรงนี้ไงตรงนี้ไง กองบัญชาการตำรวจนครบาล
เลยเอาเลย ที่นี่เขาเคยเป็นสถานที่ทำงานของกู น้องๆ ของมึงเหรอ
คน ไอ้ควายใครอยู่ข้างมึงบ้างให้เขายกมือเลย
ขายจะหมดหรือยังบ่อนอะอะ บ่อนอะ ถามถามน้องๆเขาดีกว่า ถามน้องๆเขาดีกว่า ถามมึงดีกว่า
ก็เดี๋ยวเพิ่มไปอีกเก้าคดีแล้วเดี๋ยวก็เพิ่มวันนี้ โอ้โหเอายี่สิบเลยดีกว่าเอายี่สิบดีกว่า เอายี่สิบดีกว่ามึงแป๊กแล้ว ให้ครบไปเลย
ลูกผู้ชายมันก็มีแค่นี้แหละ นี่ ใส่นวมหน่อย
เดี๋ยวจะได้เก่งจริง เฮ้ย เฮ้ยมานี่หน่อย เฮ้ย
ไอ้สายขวาน มานี่มานี่ เว้ยต้องไปเยาวราชไปไถบ่อนนู้นบ่อนนี้
นี่อุตส่าห์ซื้อมาฝากนะ เฮ้ยเอาเอาเอา เอาไง เอากูกูต่อให้มึงก็ได้
อะข้างเดียว อะข้างเดียวกูใช้หมัดข้างเดียวใช้แขนข้างเดียว
อะว่าไง เฮ้ย มัน สถานการณ์อย่างเงี้ยมัน มีอะไรรุนแรงกัน
มันก็ไม่ได้มันไม่ได้ดีด้วยกันทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว
นะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ นะสถานที่ ที่บางกอก อืม
มันไม่เหมาะสมไม่สมควรอย่างยิ่งนะเออภายใต้ความรู้สึกจิต
ใจผมอะมันมันเกินกว่านั้น แต่มัน สถานที่ไง มัน อืม ครับ
คือตรงเนี้ยประเด็นมันคือตรงเนี้ยถูกไหมมันไม่ไม่มันไม่ใช่ไงนะ
อันนี้อันนี้เราจะ ถอยไป ตั้งหลัก ก่อนไหมฮะหรือ ว่ายังไง ส่วนตรงไหนเวลีไหนมันได้ตลอดเวลา นะ
แล้วแล้วรอบนี้พี่ต่อคือจะถอยไปตั้งหลักก่อนหรือว่ายังไงครับ จะมีนอกรอบ ไม่ต้องถอยหรอกผมไม่ได้ถอย ก็คือนอกรอบมีนอกรอบภารกิจก็กลับ ได้ติดตามเรื่องที่มาไม่ถอย พี่ต่อครับได้ติดตามเรื่องคดีไหมครับ พี่ไม่มีถอยอยู่แล้ว เป็นตำรวจมาถึงณ ยี่สิบกว่าปีที่
ผ่านมาถึงณวันนี้ความเป็นตำรวจจิตใจมันยังมีอยู่เต็ม ไม่ต้องกังวล พี่ต่อครับเมื่อกี้ เรื่องคดีไหม
เป็นลำบดมาถึงนะยี่สิบหวะปีที่ผ่านมาถึงณวันนี้ความเป็นดำรวจกิจใจมันยังมีอยู่เต็ม
ไปตรงไหนก็ไปนะผมจะไปตรงไหนก็เป็นสิทธิ์ของผมนะก็ไม่เห็นมีปัญหา
อะไรนะ โอเคพอนะครับพอนะครับ
สันทนะเนี่ยควรจะใช้วิถีของลูกผู้ชาย ผมซื้อนวมมา
ผมมาตัวคนเดียวมามันเป็นโขลง และอายุมันก็ไล่ๆกับผม
ไม่ได้ได้เปรียบไม่ได้เสียเปรียบ ลูกผู้ชาย
มันเคยโรงเรียนเรียนโรงเรียนเตรียมทหารในร้อย
ผมก็เคยเรียนโรงเรียนประจำการที่ผมมาท้ามันที่นี่
ผมเรียนให้กับผู้ใหญ่ทุกคนแล้ว เรียนให้ทุกคนแต่ผมไม่ต้องเอ่ยชื่อ
แม้กระทั่งอดีต ไอ้คนคนนี้มันไม่ควรที่จะเป็น
ทั้งตำรวจเพราะมันไม่ได้เป็นมันถูกไล่ออก
แต่วันนี้ผมมาด้วยนวมแค่นี้เอง จะกลัวอะไร
จะกลัวอะไรผม ผมมาท้ามันแบบวิถีของลูกผู้ชาย

ไม่ตายหรอกครับ แต่อย่าท้าผมที่อื่น
เพราะผมไม่รู้ว่ามันจะมีหมารอบกัดหรือเปล่า
ผมไม่มีผมมาตัวคนเดียว ส่วนที่มันจะมาตามคดี
จะเก้าคดีสิบคดีผมบอกให้นะผมให้มันยี่สิบคดีเลย
แต่คดีที่มันจะแพ้ผมก็คือบนศาล
มันเที่ยวจีบปากจีบคอพูดคุณคิดว่าตำรวจพวกนี้
เขาใส่ในเครื่องแบบ วันหนึ่งมันก็เคยขึ้นไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เอะอะโวยวายเรื่องม้า เมื่อมันมีสันดานแบบเนี้ย
คนที่จะปราบไอ้คนสันดานแบบนี้ได้มันคือผม
มันไม่ใช่ตำรวจที่เขาใส่เครื่องแบบ หรือที่เขาอยู่ในตำแหน่ง
เพราะไอ้นี่มันไม่มีตำแหน่งแล้ว มันไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว
ขอเรียนให้ทราบ มันไปที่ไหนผมก็จะไปท้ามันที่นั่น
แต่ผมว่ามันไม่กล้าหรอกมึง นี่ ดูผมซะก่อน เดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ย
อย่างเงี้ย ถามว่าไอ้ห่าตุ้ยท้องแม่งทีเดียว
แม่งอ้วกแตกแล้วไอ้อย่างเงี้ย
คุณดูหุ่นผมซะก่อน ยังเป๊ะ เอาไหม ที่ไหนนัดมาเลย ไอ้สันขวาน
นะ มึงพร้อมเมื่อไหร่ กูไปเมื่อนั้น ผมไม่ได้อยากมาที่นี่
ผมไม่ได้อยากมารบกวนตำรวจเพราะว่าเขามีเรื่องดูแลประชาชนคนเดือดร้อน
แต่ไอ้นี่มันจะออกมาหาที่หาแสงหาสื่อ ผมก็ต้องตามมา
ผมอยากจะดูว่ามันแน่ใจมันมั่นใจไหม
พรุ่งนี้คุณเจอข่าวใหญ่เวลาบ่ายโมงผมจะแฉเพื่อชาติ
ผมหน่วยกล้าตาย นะ ส่วนไอ้สุนัขแก่รับใช้คนไหนมา อ่า
เห็นเก่งจัง เขาบอกว่าคุณชูวิทย์เอ๊ะวันนี้เหมือนกับไม่ให้เกียรติสถานที่ไหมเพราะว่าตรงนี้เป็นสถานที่ ราชการ นี่ นี่ผม
ไม่ให้เกียรติตรงไหนผมใส่นวมนะ นี่ผม
รถผมซื้อนวมให้เขาด้วย ลูกผู้ชายก็ทำกันแบบนี้
เขาไม่ใช่ลำฟ้อน ไม่ใช่อย่างสันทนะลำฟ้อนเอา
จีบปากจีบคอพูดนี่สถานที่ราชการแล้วมันผิดตรงไหนอะ
ผมไม่ได้ไปทำอะไรเลยเนี่ยเนี่ย ผมใส่นวม ผมซื้อนวมมาให้มันด้วย
ผิดเหรอ ผิดตรงไหน แล้วผมไม่มีใคร
ยโอ้ยโอ้ยสยิวจังเลยจี้หน่อยจี้หน่อย
เอานะอย่าไปรบกวนสถานที่ราชการเขาเลยขอบคุณมาก
ไม่รบกวนเห็นไหมเออไม่เห็นรบกวนเลยแล้วมันถามหาลูกน้องมันไหน
ลูกน้องมันไม่รู้อยู่ไหน นะมันเป็นคนไม่มีลูกน้อง
ไม่มีพวกไม่มีวินัย เป็นตำรวจที่ถูกไล่ออกจากราชการ
นี่คือข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงอยู่ตรงนี้
จะกี่คดี ผมถามมึงให้สันทนะ ถามสั้นๆง่ายๆ
มึงมีตังค์เยอะกว่ากูเหรอ เอามึงจ้างทนายให้ได้ก่อนเถอะ